สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากนี้ประเทศไทยของเราจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
จากการตรวจสอบนะคะพบว่าบางพื้นที่เนี่ยมีฝนตกเยอะถึงร้อยละแปดสิบค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นต้องระวังน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันนะคะ
เราไปตรวจสอบคาดการณ์ฝนตลอดทั้งสัปดาห์กันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะภาคเหนือและภาคอีสานเนี่ยเป็นภูมิภาคที่ยังพบฝนตกเยอะอยู่นะคะ
เสี่ยงต่อการเกิดภัยธรรมชาตินะคะน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางมีฝนตกเยอะตามมานะคะพบฝนตกได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
ขณะที่ภาคตะวันออกฝนยังแรงค่ะคุณผู้ชม
อุณหภูมิไม่ร้อนมากนะคะอยู่ที่ สามสิบสี่ องศา
ส่วนภาคใต้ค่ะในช่วงนี้เรือเล็กคนงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ
คลื่นลมค่อนข้างแรงค่ะโดยเฉพาะฝั่งอันดามัน
พบปริมาณฝนมากที่สุดนะคะร้อยละแปดสิบของพื้นที่ค่ะ
ในขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
ฝนยังอยู่กับเราไม่ไปไหนค่ะยังคงปกคลุมกรุงเทพอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนนะคะต้องคาดการณ์เวลากันด้วยค่ะคุณผู้ชม
เราพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอิตาลีค่ะวันนี้
คุณผู้ชมคะปกติแล้วนะคะนาคเล่นน้ำจะเกิดนอกชายฝั่งใช่ไหมคะ
แต่ที่อิตาลีในครั้งนี้เกิดริมชายฝั่งใกล้เหลือเกิน
นักเล่นน้ำเนี่ยพัดเข้าไปในชายฝั่งนะคะ
ขึ้นไปบนฝั่งคุณผู้ชมโอ้เจ้าหน้าที่นะคะ
แล้วก็ประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นคุณผู้ชมจะสังเกตเห็น
วิ่งหนีกันจ้าละวันเลยค่ะแต่โชคดีค่ะที่ว่านาคเล่นน้ำลูกนี้นะคะ
หลังจากที่ขึ้นฝั่งแล้วก็ได้รีบสลายตัวไป
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้แก่สิ่งปลูกสร้างใดๆในบริเวณนั้นค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ